ไปดูเหตุการณ์คนขับรถกระบะอัดคลิปไว้
เจ้าของบ้านหลังหนึ่งนำเรือเล็กมาจอดขวางถนน
ซึ่งจริงถนนก็ไม่ใช่แม่น้ำนะ
อยู่เอาเรือมาขวางถนน
แล้วก็มีการถกการเถียงกันบอกว่านี่คือถนนสาธารณะนะ
ทำไมถึงเอาเรือแบบนี้มาขวางคนอื่นเขาล่ะ
ส่วนเจ้าของบ้านที่เป็นลุงกับคุณป้าก็เถียงเหมือนกัน
ก็ทำไมล่ะก็ฉันก็มีสิทธิ์ที่จะเอามาจอดไว้ตรงนี้
พวกคุณชอบขับรถเร็วเถียงกันไปเถียงกันมา

คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้ก่อนนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
จริงอยากจะปล่อยคลิปตรงนี้อีกสักนิดหนึ่งนะ
เพราะว่าคุณลุงกับคุณป้าเนี่ยโอ้โหมาด่าคนที่อัดคลิป
ไอ้นั่นดีลุงไม่ต้องเอาสิ่งของไปกีดขวางบนถนน

เป็นคลิปที่คนขับรถกระบะแล้วก็หญิงสาวที่มาด้วยกันบันทึกไว้
ขณะที่ขับรถผ่านหน้าบ้านหลังหนึ่ง
ในถนนอายาราหนึ่งทับหนึ่งที่ตำบลคลองสองอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
แต่ขับไปขับมาอ้าวนี่ฉันขับรถอยู่ในคลองหรือเปล่า
ทำไมมีเรือไฟเบอร์ขนาดเล็กสีน้ำเงิน
มันจอดอยู่ตรงกลางถนนเลยมีร่มเสียบอยู่แล้วก็มีตระก้าสีเขียว
วางอยู่กลางถนนเกะกะถนนแบบนี้
คนขับรถกระบะนะครับต้องลงจากรถ
เพราะว่าไม่รู้ยังไงล่ะเอามาขวางไว้กลางถนนแบบนี้
ฉันจะขับไปต่อยังไงก็ต้องลงจากรถ
แล้วก็เอาเรือดังกล่าวไปวางไว้ข้างทาง
เอาตระก้าเขียวไปวางไว้ข้างทางจนสามารถขับผ่านไปได้
แต่เพียงไม่นานนี่ฮะ เจ้าของบ้านที่เขาเอาเรือกับเอาตระก้าเขียวไปคว่ำวางไว้เนี่ย
คือคุณลุงคุณป้าสองท่านนี้ไม่พอใจการกระทำของคนขับรถกระบะ
ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ตามมาถึงบ้านของคนขับรถกระบะ
ท่าทีฉุนเฉียวอาการของคุณลุงเหมือนคนมึนเมา
อันนี้คนขับรถกระบะบอกนะและในคลิปเนี่ยที่คนขับรถกระบะเขาก็ถ่ายไว้
คุณลุงกับคุณป้าเนี่ยโอ้โหมาด่าอยู่หน้าบ้าน
นะครับโดย คุณลุงเนี่ยนะครับทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็เถียงกันไปกันมาว่า
ลุงมีสิทธิ์อะไรเอาเรือมาวางขวางบนถนน

ลุงป้ารู้ไหมถนนนี้เป็นถนนสาธารณะไม่ใช่ถนนส่วนบุคคล

ใช่ครับแต่ลุงกับป้าก็เถียงมาบอกนี่มันหน้าบ้านฉัน
ฉันมีสิทธิ์จะทำอะไรก็ได้ฉันมีสิทธิ์จะวางเรือจะจอดเรือ
หรือว่าจะวางตะก้าวางอะไรก็ตามฉันทำได้ทั้งนั้น
ถกเถียงกันไปมาสักพักหนึ่ง
ทั้งคุณลุงคุณป้าก็ขับรถจักรยานยนต์กลับบ้านนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราลงพื้นที่ไปสอบถามเจ้าของบ้าน
ทั้งสองเนี่ยคือคุณลุงคุณป้านะ
เปิดเผยว่าที่ต้องเอาเรือมาขวางถนน
เพราะว่าถนนเส้นนี้มักจะมีรถขับผ่านมาด้วยความเร็วเสียงดังรบกวน
แถมยังเคยมีรถชนหมาตายด้วยหมาที่บ้านสองตัวตายไปแล้ว
ก็เลยต้องนำเรือมาตั้งไว้เพื่อต้องการให้รถที่ผ่านหน้าบ้าน
ชะลอความเร็วกันหน่อยและคิดว่าสิ่งที่ทำไม่ได้ผิด
เพราะถนนเส้นนี้เป็นถนนส่วนบุคคลไม่ใช่ถนนสาธารณะ
ฟังเสียงลุงกับป้าหน่อยครับ
โยนเรือนะผมไปถามว่าโยนเรื่องอะไร
มันบอกว่ามีอะไรมีอะไร ถนนนี่มันสาธารณะ
อะไรอะ ส่วนสาธารณะ
ผมบอกว่าถนนนี้มันไม่ใช่สาธารณะนะมันส่วนบุคคลนะ
วิ่งมาเบาหน่อยถ้ารถผมออกไปเมื่อไซค์โผล่ไปเนี่ย
คุณวิ่งเร็วฟิว ไม่โดนตายเหรอ
จากนั้นคุณลุงนะฮะก็นำเรือมาตั้ง
มาโชว์มาวางตั้งกลางถนนเหมือนวันที่เกิดเหตุ
เอามาตั้งวางให้ทีมข่าวดูเลยบอกว่า
นี่ก็มาวางไว้ที่เลนขวา
ยืนยันว่ารถเล็กรถใหญ่สามารถผ่านไปได้
แต่แค่อยากให้รถต่างนั้นชะลอความเร็วเท่านั้นเอง
อันนี้คือที่ลุงบอกถูกไหมบอกกับผู้สื่อข่าวนะ
แล้วก็เพิ่งทำแบบนี้เป็นครั้งที่สองเท่านั้นเอง
นี่เอามาวางไว้แบบนี้แต่เนี่ย
คนขับรถกระบะเนี่ยมันโยนเรือของลุงไปแบบนี้เลย

ทางด้านคนขับรถกระบะหน่อยไหมคะ ฟังบ้างเพราะว่า ค่ะ
คนขับรถกระบะเนี่ยค่ะก็เปิดใจกับผู้สื่อข่าว
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐก็ถามทั้งสองฝ่ายละกัน
หลังจากถามลุงแล้วมาถามคนขับรถกระบะ

คุณเรือเนี่ยมันไม่ได้อยู่เลนขวาอย่างที่ลุงบอกกับคุณนะ
แต่ว่าเรือเนี่ยมันอยู่กลางถนนเลย
แล้วถ้าเกิดว่าวันนั้นผมไม่ลงไปยกเรือออก

ทั้งที่คนระแวกนั้นเขาก็บอกกับผมนะ
ว่าถ้าเกิดว่าไปจับยุ่งอะไรของลุงของป้าเนี่ยนะ

คือพี่คนนี้เขาบอกว่าโอ้ชาวบ้านก็เอือมระอาเหมือนกัน
คุณลุงคุณป้าชอบทำพฤติกรรมแบบนี้นะฮะ
แล้วก็ทะเลาะกับชาวบ้านไปทั่วเลย
ใช่ค่ะพอบอกกับคนขับรถกระบะแบบนี้นะ
ชาวบ้านเขาก็หวังดีนั่นแหละแต่ดูสิ

มันกลายมาเป็นเรื่องกลายมาเป็นข่าวจริงด้วย
เอาฟังเสียงเจ้าของรถกระบะหน่อยละกันค่ะ
ก็เจอเรืออยู่จอดอยู่กลางถนน
ผมก็เลยบอกว่าเขาเป็นอย่างนี้บ่อยป่ะเนี่ย
เพราะไงเราก็ต้องเลื่อนเลื่อนเลื่อนออกอยู่แล้วเพราะว่าถอยหลังนี่ยาวมากซอยนี้มันมันมันกลับรถไม่ได้อยู่แล้ว ก็เลยบอกว่าถ้างั้นให้มันถ่ายถ่ายคลิปไว้แต่น้องมันบอกว่าพี่
ที่ลงไปอะบ้านนี้เขาแรงนะ เขาค่อนข้างแรงก็เลยเปลี่ยนใหม่เราก็เลยเอารถอะกันชนหน้าค่อยๆดันดัน
ดันแล้วบังบังเรือไว้บังบังไอ้ตรงที่ลุงเห็นไว้
เราก็เอาเรือผลักลงข้างทาง
แค่นั้นเราคิดว่าจบเราก็เลยถ่ายคลิปไว้แค่นั้น
แต่ว่าประเด็นคือพอเรามาเรียบร้อยแล้ว

ลุงก็ตามมาหาเรื่องอย่างที่ในคลิป
แล้วตกลงถนนนี้เป็นถนนส่วนบุคคลของลุงกับป้า
หรือว่าเป็นถนนสาธารณะหรือเป็นของใครกันแน่

ว่าถนนอายาราหนึ่งทับหนึ่งตำบลคลองสองอำเภอคลองหลวง
จังหวัดปฐุมธานีเป็นถนนแบบไหน

ทีมข่าวของเราไปสอบถามเทศบาลเมืองท่าโขลง
ตรวจสอบข้อเท็จจริงปรากฏว่าถนนอายาราหนึ่งทับหนึ่ง
ถูกถ่ายโอนเป็นถนนสาธารณะ
และทุกคนมีสิทธิ์ใช้ถนนนี้เท่าเทียมกัน

ไม่ใช่โรงจอดเรือและรถ
นะครับเรื่องนี้ก็ต้องไปเคลียร์กัน
ไปสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ
เพราะยังไงหลายบ้านหลายคนก็ยังต้องใช้ถนนเส้นนี้
หน้าบ้านของคุณลุงคุณป้าอยู่ดีนะครับ